ผู้หญิงคนนี้ชวนเพื่อนผู้ชายมามาที่ห้อง

พอมาตอนเช้าผู้หญิงตายค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
ที่ห้องเช่าห้องนี้เลยคุณผู้ชม

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ

สภาพคือเปลือยหมดเลยแล้วก็มือเกร็ง
ปลายเท้าเกร็งเสื้อชุดชั้นในถูกถอดวางไว้ตรงไหล่ซ้าย
กางเกงถูกถอดกองเอาไว้ที่ปลายเท้าแล้วก็เจอขวดเหล้าหนึ่งขวด
ไม่ได้เจอร่องรอยการต่อสู้ค่ะคุณผู้ชมคุณสืบสกุล
เพื่อนวัยห้าสิบปีเพื่อนผู้ชายที่เขามานั่งดื่มกินกับผู้ตาย
เขาเล่าให้ฟังนะว่าพันรายโทรมาหาผมชวนผมมากินเหล้า
ผมก็ปฏิเสธแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยจะแข็งแรง
แต่ผมก็มานะไม่ได้กินมาคุยกันจนถึงตีหนึ่งตีสอง
แล้วผมก็ไปนอนบนเตียงส่วนพนารายน่ะเขานอนด้านล่าง
พอตอนสายปั๊บ ผมตื่นมาอ้าวพันรายตายแล้ว
ก็เลยเรียกเพื่อนข้างห้องให้มาดูแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ
พี่กินเหล้าแล้วพี่เหนื่อยพี่จะเข้าโรงพยาบาล
เอา ยายาผมยามันขาดเม็ดหนึ่ง

แต่พอตื่นเช้ามาเอาแล้ว หมด
เพื่อนที่มานั่งอยู่ด้วยจนถึงตีหนึ่งตีสองบอกกับเราแบบนี้
เจ้าของร้านอาหารค่ะก็บอกว่านางพนารายเป็นแม่ครัวอยู่ที่ร้าน

เดินทางกลับบ้านที่ภูเก็ตตลอดเลยนะ
แล้วเมื่อคืนก็ยังเห็นเพื่อนผู้ชายคนนี้ขับรถมาหา

มารู้ตอนเช้าเหมือนกันว่าเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบในห้องที่เกิดเหตุนะคะ
มอบศพให้กู้ภัยส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวต้องให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าเท่าที่ดูที่ห้องไม่ได้มีร่องรอย

ต้องดูว่าเสียชีวิตจากโรคประจำตัวหรือเปล่า
ส่วนญาติก็บอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
เดี๋ยวหลังจากนี้จะรับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะครับ